คุณผู้ชมครับจะพาไปดูชะตากรรมของคุณลุงคนหนึ่งอายุหกสิบเก้าปีครับ
คนลำบากก็ลำบากแล้วลำบากอีกแล้วก็ซ้ำเติมอยู่แบบนั้น
ทีเป็นคนพื้นเพที่อุดรแต่ย้ายมาอยู่สมุทรประการได้สามสิบปีแล้ว
แล้วล่าสุดคุณลุงประสบอุบัติเหตุกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
จะไปหาหมอสุดท้ายไม่สามารถใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลได้เลย
เพราะบัตรประชาชนถูกคนอื่นสวมสิทธิ์ไปแล้ว
ชื่อใช่ชื่อคุณลุงแต่หน้าเป็นใบหน้าคนอื่น
มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วจะช่วยคุณลุงเขาได้ยังไงคุณผู้ชม
ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับเดิมทีเนี่ยเป็นชาวอุดร
นะฮะก็ย้ายถิ่นฐานมาทำมาหากินอยู่สมุทรปราการ
ก็ได้ภรรยาที่นี่ครับปักหลักอยู่นี่เลยครับ ครับ
อยู่มาแล้วสามสิบกว่าปีไม่เคยกลับไปอุดรแล้วไม่เคยติดต่อญาติเลยนะครับ
นะฮะคุณลุงเนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่ที่หมู่ห้าตะบนครองด่านอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ
เป็นบ้านไม้สองชั้นนะฮะสภาพเก่าข้างหลังนู้นนะฮะนู่น
ไม่ใช่หลังแรกนะฮะหลังข้างในนะเก่าเก่าหน่อยนะ
ยังสร้างไม่เสร็จดีฝาบ้านเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่มีเนี่ยฮะเนี่ยครับเป็นแบบนี้นะฮะ
ตอนนักข่าวไปคุยเนี่ยนะไปเจอสภาพคุณลุงเนี่ย
นอนที่นอนเก่ามุ้งการก็ขาดเป็นรูอยู่นะฮะ
เวลากางมุ้งต้องให้หลานไปช่วยเอาไม้หนีผ้าหรือเอายางไปรัดเอาไว้ตามมุมต่าง
เพราะมันขาดแล้วมันไม่เหลือสภาพเป็นเนี่ยฮะ
นะฮะสงสารเหลือเกินนะฮะ
คือพอไปถามคุณลุงว่าคุณลุงจำเหตุการณ์เรื่องของการทำบัตรประชาชนได้ไหม
เคยทำกี่ครั้งเคยให้ใครเอาไปทำอะไรไหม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

สิทธิประโยชน์ต่างๆในพื้นที่ในอุดรหรือเปล่า อันนี้ลุงเขาตั้งข้อสังเกตแบบนั้นเพราะไม่เคยติดต่อกลับไปเลยใครเป็นญาติของคุณตาสุนทรนพคุณคุณตาเขามีชีวิตอยู่นะครับนะฮะฟังไว้เลยนะฮะตอนนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่คือนายทัชกรรอดศรีเขาบอกว่าจริงๆแล้ว ห้าหก ปีครับก่อนเนี่ยนะคุณลุงคนนี้เขาประสบอุบัติเหตุและตอนนั้นเนี่ยเอาไปส่งโรงพยาบาลบางบ่อนะฮะไปตรวจสอบในระบบเพื่อจะ
กินให้แต่ละวันคอยเอาข้าวเอาน้ำมาป้อนให้นะฮะแล้วทำยังไงต่อปลัดอำเภอครับรักษาราชการแทนในอำเภอบางบ่อคือคุณพุทธิพงษ์ม่วงศิลปชัยบอกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวจะไปตรวจสอบรายละเอียดก่อน
หลังมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะคืนสิทธิ์ให้กับคุณตา
เพื่อรักษาเยียวยารักษาพยาบาลตามสิทธิ์สามสิบบาทอะไรกันต่อไป

ก็คือเบี้ยยังชีพผู้พิการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ตอนนี้คุณตาไม่ได้เลยเพราะว่าถูกสวมสิทธิ์ไปนะฮะ
ถามว่าเรื่องนี้แก้ไขยากไหมไม่ยากถ้าจะช่วยสามารถทำได้
ใช่ ขอให้ช่วยได้เพื่อให้คุณตาเขาได้สิทธิ์ที่เขาควรจะได้ด้วยนะ
เรื่องการสวมสิทธิบัตรประจำตัวประชาชน
ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องทำไม่ได้ครับ